คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเดินทางกลับบ้านกับภูมิลำเนานะฮะ
แต่เราก็ภาวนาขอให้อย่าเจอแบบผู้หญิงคนนี้คุณ

ไม่รู้ต้องเผชิญชีวิตอยู่ในรถขนาดไหนนะฮะ
ธรรมดาจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ถ้านั่งรถทัวร์นะ
สักประมาณเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงผมมานั่งประจำ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลมันอาจจะนานหน่อย สิบสอง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันอาจ
จะนานหน่อยนะแต่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นนางงามด้วยนะ
นางงามเป็นมิสแกรนด์จังหวัดนครนายกออกมารีวิวนะฮะ
ขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพไปเชียงใหม่
เธอใช้เวลาเกือบยี่สิบเอ็ดชั่วโมง
มันไปเจออะไรบ้างทั้ง ต้นทางกลางทางอีท่าไหนคะ

คุณผู้ชมไปดูเธอรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่คือผู้โดยสารที่ตกค้างนะคะ
ประมาณสองร้อยกว่าคนนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ
ตั๋วที่จะออกคือสองทุ่มสี่สิบห้าจนตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว
ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพ
ควรจะเห็นใจค่ะเพราะตั้งแต่สองทุ่มยี่สิบรถ
ตอนนี้น่าจะอยู่นครสวรรค์แล้ว

อ้าวเงินที่เราจ่าย

จะรอมันใช่ไหม ไอเนี้ย โทรไปมันก็ไม่รับ ลูกค้าโทรไปก็ไม่รับ ไอเข้าใจอะ
เข้าใจแล้วเนี่ยสามสิบกว่าคนเนี่ยต้องมา
เข้าใจตั้งแต่ไปเติมน้ำมันเข้าใจตั้งแต่วนมารับจนตอนนี้ไม่ไปไหนเลยจะให้เข้าใจอะไรอีก โอ้โห
โอ้โหนี่มันรถผีหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
แล้วดูสิคือพอฟังเธอบอกจริงรถออกเกือบสามทุ่ม
ต้องออกใช่ไหมแต่ตีหนึ่งแล้วยังไม่ได้ออกเลยอะ
ใช่ค่ะคือตัวเธอไม่ได้เป็นคนโวยวายคนเดียว
ผู้โดยสารคนอื่นโวยวายกันหมดแล้วครับ
คุณอันนั้นเรียกเป็นผู้ประสบภัยได้ใช่ไหม
คนที่ถ่ายไว้นะฮะแล้วก็ประสบภัยนะฮะก็คือคุณเฮร่าณชิตาจันทนา
มิสแกรนดนครนายยกคนสวยคนนี้เป็นคนโพสต์รีวิวนะครับ
เธอบอกว่าเธอต้องการจะเดินทางจากกรุงเทพไปเจียงใหม่เจ้า
ก็แน่นอนมาขึ้นรถที่หมอชิดอ้าวไม่มีรถทัวร์
ทำให้ผู้โดยสารหลายร้อยคนตกรถฮะ
จริงตั้งใจนะสองทุ่มกว่าต้องออกเดินทางแล้วเอ้า
ตีหนึ่งไหนว่าจะมีรถทัวร์มารับ
นี่ไงคุณหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ารถผีหรือเปล่า

แต่เขาบอกว่ามาซื้อตัวตรงนี้ขึ้นรถได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ครับพอขึ้นรถตอนตีหนึ่งเจออะไรอีกฮะ
เจอปัญหาคนขับรถทัวร์ขับวนในกรุงเทพไม่ไปไหน
ผู้โดยสารบอกเอ้าจะวนเป็นอะไรอะจะวนเพื่อ
ชมเมือง จะวนชมเมืองทำไมฉันอยากไปเชียงใหม่แล้วนะฮะ
ขับออกจากกรุงเทพออกอายุทยาสักทีสิไม่ไปไหนสักทีนะครับ
ผู้โดยสารก็ได้แต่นั่งอยู่บนรถวนเวียนไปมาอยู่บนนั้น
ตอนนี้ผู้โดยสาร สามสิบ คนเริ่มโวยวายแบบในคลิปว่า
ทำไมไม่ออกจากกรุงเทพสักทีนะฮะ
เขาบอกว่าคุณผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ชั่วโมงแล้วแทนที่รถจะไปถึงนครสวรรค์

แต่ปรากฏ รถ ยังอยู่กรุงเทพที่เดิม นะครับ อยู่ ที่เดิม อืม
พอผู้โดยสารโวยหนักเข้าคนขับรถนะ
ซึ่งปกติต้องมีคนขับมือหนึ่งกับมือสอง สองคนเนี่ยนะฮะ
ทิ้งรถคนขับมือหนึ่งทิ้งรถ
เหลือคนขับอีกคนเดียวอ้าวงงแล้ว

เมื่อรถออกมาแล้วก็ยังเจอปัญหา
รถยางรั่วบ้างแหละเมื่อกี้มีคลิปใช่ไหม
ตอนที่ผู้โดยสารต้องลงมาจากรถ
แล้วก็มาต้องมาซ่อมยางอะไรกันอีกนะ
จอดแวะปะยางไม่ถึงเชียงใหม่สักทีนะฮะ
ยังเจอปัญหาคนขับรถทัวร์ควงกะคนเดียวมาตลอดทาง
อย่างที่บอกไงไม่รู้ว่าอีกคนเนี่ย
ต้องไปขับอีกคันหรือเปล่าคุณ
พอรถผีมันก็วนไปอีกคนก็ต้องไปขับอีกคันนะฮะ
ทำให้รถที่จริงต้องมีคนขับมือหนึ่งและมือสอง
ต้องมีสับเปลี่ยนก็เหลือคนเดียวอันตรายนะ
จริงมันไม่ได้ไงเพราะขับทางไกล

พอเหลือคนขับคนเดียวเขาขอจอดแวะพักข้างทางสองรอบ

จะมีการจอดแวะพักข้างทางแค่แถวนครสวรรค์
เพื่อให้ผู้โดยสารลงไปกินข้าวไปปัสสาวะ
ทำธุระส่วนตัวเลยตอนช่วงกลางคืนเนี่ย
แล้วก็คนขับก็ได้พักนิดหน่อย

แต่ทีนี้ขอจอดแวะนอนข้างทางสองรอบ

ผู้โดยสารโทรแจ้งขนส่งว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เจ้าหน้าที่ขนส่งก็เลยมาดักรถคันนี้

เมื่อรู้ว่ารถทัวร์ที่นั่งมาเป็นรถเถื่อนเห็นไหม
เป็นรถผีไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถทัวร์โดยสาร

ถ้าเจ้าหน้าที่อายัดรถทัวร์คันนี้ไว้
ผู้โดยสารก็ถูกทิ้งไว้กลางทางที่จังหวัดตาก

ให้คนขับขับรถทัวร์ไปส่งผู้โดยสารที่เชียงใหม่

เดี๋ยวขนส่งจะดำเนินการในภายหลัง
คุณผู้ชมฮะคุณเฮร่าบอกว่า

กว่าจะถึงที่หมายปลายทางคือเชียงใหม่

คุณพอมาถึงที่หมายทุกคนบนรถนะ
ดีใจคุณเฮร่าถึงกับลงไปขอบคุณนะ

ต้องไปขอบคุณขอบคุณคนขับที่อดทน
พามาถึงจุดหมายปลายทางนะ
แต่ระหว่างทางก็ด่าคนขับไปตลอดทางเหมือนกัน

เออก็ซื้อเครื่องดื่มเล็กน้อยเป็นสินน้ำใจฮะ

เดี๋ยวพี่ขับกลับไปกรุงเทพเลยเหรอคะหรือยังไง

น่าจะหาโรงแรมเหรอ
เราเราเราประสานงานครั้งหนึ่งว่า ขึ้นมาไหว้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่อดทนขับจนแบบพวกเรามาถึงจน
แต่ปลอดภัยอะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ
นี่คุณเฮร่าเธอยังใจดีนะ
ไปขอบคุณน้ำใจที่คนขับอุตส่าห์ขับมาถึงอย่างปลอดภัย

ขอบคุณนะอย่างนี้นะ

แต่ต้องการให้ปรับปรุงบริการให้ดีกว่านี้
เพราะผู้โดยสารคือคนที่คุณต้องดูแลชีวิตนะ
คุณต้องส่งเขาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
แล้วก็เธอบอกว่าไม่มีผู้โดยสาร
คนไหนติดใจคนขับนะที่ขอแวะจอดนอนพัก
เพราะเข้าใจดีว่าสุดท้ายคุณเป็นคนขับมือเดียว
คุณก็ต้องพักเพื่อความปลอดภัยของพวกเราด้วย

ถ้าพุ่งเข้ากรุงเทพก็ต้องโดนตรวจสอบแหละ
เพราะว่าเป็นรถทัวร์เถื่อนนะ
เพราะว่าขนส่งจังหวัดตากเขาหมายหัวเอาไว้แล้วนะครับ
ขอเถอะช่วงจะเดินทางเนี่ยอย่าให้เจออะไรแบบนี้อีกเลย